คุณผู้ชมฮะอีกเหตุการณ์หนึ่งเขาบอกว่าไฟผ่าหมากเป็นเหตุ
รถคันหนึ่งคือไฟผ่าหมากเขาเสียเขาบอกแบบนี้
ก็เลยต้องเปิดไฟผ่าหมากมาเรื่อยแต่ปรากฏว่าเจอรถอีกคันไม่พอใจ
เฮ้ยมึงเปิดไฟผ่าหมากมาแบบนี้ได้ยังไงสุดท้ายถูกไล่ยิงคุณ โอ้โห
นี่เป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นนะครับ
คันนี้ตกลงไปในพงหญ้าเพราะถูกไล่ยิงมา
และมีคนถูกยิงอยู่ในรถด้วยนะครับ
ตำรวจภูทรด่านขุนทศนะฮะเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
เพราะว่ามีรายงานแจ้งเข้ามาบอกว่ามีผู้ถูกยิงได้รับบาดเจ็บ
บริเวณถนนสายศรีคิ้วชัยภูมิ
ที่ตำบลตะเคียนอำเภอด่านขุนทศนะครับ
ในที่เกิดเหตุมาตรวจสอบแล้วก็พบรถคันนี้

ตกอยู่บริเวณร่องถนนฝั่งขาเข้าอำเภอด่านขุนทศนะครับ

ที่กระจกด้านหน้าซ้ายมีรอยกระสุนหนึ่งรู
ที่ฝั่งคนขับมีรอยกระสุนอีกหนึ่งรู
ยางหน้าซ้ายนะฮะก็ถูกยิงจนยางแตกนะครับ
ทีนี้ฮะคนที่บาดเจ็บคือนายพิชัยคงแย้ม

บาดเจ็บถูกยิงด้วยอาวุธปืนไม่ทราบชนิดหนึ่งนัด

หนึ่งนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านขุนทศ

ต้องส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลมหาราชนครราชศรีมา
ทีนี้คนรอดชีวิตมาจากรถคันนี้ได้

ให้การแบบนี้บอกว่าผมกับเพื่อน
ก็คือนายพิชัยเป็นหุ้นส่วนรับเหมาก่อสร้าง
ก็เดินทางกลับนะหลังจากไปดูงานรับเหมา
ในอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา
ก็ผ่านมาเส้นทางสายนี้
แต่ทีนี้ขับแล้วก็เปิดไฟผ่าหมาก
หรือว่าไฟฉุกเฉินไฟกระพริบติ๊กต๊อกติ๊กต๊อกเนี่ยนะ

ไฟผ่าหมากรถผมเสีย มันปิดไม่ได้
ก็เลยต้องเปิดไฟผ่าหมากมาตลอดทางแบบนี้
มาถึงปากทางเข้าหมู่บ้านหินหล่องนะฮะ

ขับมาปาดหน้ารถเขา เขาก็เลยต้องจอดรถฮะ
อยู่ในอาการมึนเมาด้วยปรีมาถามว่า
พวกมึงเปิดไฟผ่าหมากมาตลอดทางเปิดทำไม
ทีนี้ฝั่งนี้เขาก็อธิบายไปบอกว่า
ไฟรถผมเสียปิดไฟผ่าหมากไม่ได้

มีอาการเมาด้วยนะก็เลยโตเถียงกัน

เมื่อชายคนนั้นสู้ไม่ได้กลับไปที่รถเอาปืนมาคุณ
ทางฝั่งนี้เขาเห็นท่าไม่ดีก็เลยรีบขับรถหนีฮะ
ไม่ยอมขับไล่ตามเอาปืนยิงปั้งมาตลอดทาง
จนกระทั่งรถคันนี้ผู้โดยสารถูกยิง
แล้วรถเขาก็เสียหลักตกข้างทาง

เพราะเขาหนีลงจากรถหลบในพงหญ้าเลย
เขายังงงอยู่เลยอยู่มายิงกันทำไม
ก็ไฟผ่าหมากรถผมเสีย
แล้วเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะเปิดไฟผ่าหมากไง

หลังยิงเสร็จแล้วรถเขาตกท้องร่องแล้วนะ

ทีนี้เขาก็รีบมาดูเพื่อนที่ถูกยิงอยู่ในรถ
แล้วก็รีบแจ้งกู้ภัยแจ้งเจ้าหน้าที่

นอกจากเรื่องอุบัติเหตุนะคะ
ปุ๊บเขาจอดผมก็เลยจอดเหมือนกัน
ก็จะถามเขาว่ามีมีอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขาก็ลงมาถามก็มาคุยกัน เหมือนทรงเมาเมาครับเขามา
มาคุยกันเสียปุ๊บเขาก็จะต่อยผม
ครับเขาจะต่อยผมผมก็เลยจะต่อยไปด้วยกันครับต่อยไปด้วยกัน
แต่ทีนี้พอมีปัญหากันเขาวิ่งไปเอาปืน

อันนี้ผมเห็นเขาทำท่าจะวิ่งไปเอาปืนอะ
ผมก็รีบขึ้นรถกัน ก็ยิงสวนมาเลยครับ
นี่ฮะตัวนายวรรณยูบอกโอ้โหผมงงเหมือนกัน
แค่ไฟผ่าหมากผมเสียถึงขนาดต้องตามมายิงกันแบบนี้
ทำไมคนเรามันหัวร้อนมันขัดใจกันง่ายจังนะครับ
ขณะที่พนักงานสอบสวนต้องตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
แล้วก็ต้องสอบปากคำนายวรรณชัยต่อนะครับ
ตอนนี้ได้ประสานตำรวจในพื้นที่แล้วก็สพใกล้เคียง
ตั้งด่านสกัดจับแล้วรถมิซูบิชิปาเจโร่สีขาว
ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนที่ก่อเหตุยิงรถคันนี้นะครับ
ก็ประสานชุดสืบสวนติดตามจับกลุ่มคนร้าย

แล้วก็ต้องมาดูด้วยนะว่าสาเหตุที่แท้จริง

จะมีการขับรถแข่งกันปาดกันอะไรอีกหรือเปล่านะครับ